เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ

อุตสาหกรรมการบินเครื่องบินส่วนบุคคลมีการพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แม้ว่าตอนนี้ตัวเลขจะยังไม่เยอะมากนะคะ
แต่ว่าการใช้เครื่องบินส่วนบุคคลนั้น
ล้วนทำให้เกิดมลพิษในชั้นบรรยากาศ
แม้ว่าเครื่องบินส่วนตัวจะมีจำนวนน้อยกว่าเครื่องบินพาณิชย์
แต่ว่าการศึกษาก็พบว่าเครื่องบินส่วนตัวนั้น
มีการปล่อยมลพิษมากกว่าเครื่องบินพาณิชย์อย่างน้อย สิบ เท่าตัวต่อผู้โดยสารหนึ่งคนค่ะ
ซึ่งการปล่อยมลพิษเพิ่มขึ้นมากกว่า ยี่สิบ
เนื่องจากการใช้งานเครื่องบินส่วนตัวที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ
จากข้อมูลมีการรายงานว่าเที่ยวบินทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เที่ยวบิน
มีการใช้น้ำมันเครื่องบินมากกว่า แปดแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ลิตร

แสดงให้เห็นว่าผู้โดยสารที่บินส่วนตัวนั้น
ต้องมีความรับผิดชอบต่อการปล่อยมลพิษประมาณ สี่สิบห้า เท่า
ของผู้โดยสารที่บินแบบเชิงพาณิชย์

อย่างไรก็ตามค่ะการเดินทางด้วยเครื่องบินนั้น
ซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงด้านสภาพภูมิอากาศ
ทำให้เกิดปัญหาที่เกิดโลกร้อนคุกคามโลกของเรา
เพราะฉะนั้นเพื่อช่วยลดปริมาณการปล่อยก๊าซพิษ
เราสามารถที่จะเริ่มต้นได้ง่ายๆเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางแบบมีสัมภาระน้อย
ใช้เที่ยวบินพาณิชย์ที่เป็นการบินตรงค่ะ

รวมไปถึงการตรวจสอบประสิทธิภาพของสายการบิน
เพื่อการเดินทางอย่างมีคุณภาพ
และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ